เจ็ดนาฬิกาพอดิบพอดีเลยนะครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
มาอีกแล้วสำหรับข่าวจี้ชิงทองในห้าง แล้วคราวนี้นะ ไปก่อเหตุตอนค่ำๆนะฮะ
คนก็น้อยน้อยทุ่มหนึ่งครับเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับคนร้ายเนี่ยนะฮะ
นครราชศรีมาโหได้ไปเยอะฮะทองรูปภัณฑ์เนี่ยร้อยสิบเก้าเส้นนะครับ
น้ำหนักรวมกันเนี่ยประมาณเจ็ดสิบสองบาทคิดเป็นมูลค่าแล้วสองล้านบาทได้
นี่เป็นภาพนาทีที่คนร้ายนะครับปีนเคาน์เตอร์ข้ามไปแล้วนะฮะ
แล้วก็คว้าทองใส่กระเป๋าแล้วก็หนีครับนะครับ
คือก่อนหน้านี้เขาใช้ปืนจี้ก่อนจี้ชิงทองในร้านทองเยาวราชกรุงเทพ
คนร้ายรายนี้สวมกางเกงขายาวสีแดงครับคุณผู้ชมสวมเสื้อแขนยาวสีเขียวอ่อน
มีฮูตปิดหัวด้วยสวมหน้ากากอนามัยปกปิดใบหน้ามิดชิดครับ
ถือปืนพกสั้นเข้าไปจี้พนักงานของร้าน
แล้วก็คว้าเอาสร้อยคอทองคำใส่กระเป๋าผ้าที่เตรียมมาได้ไปหลายเส้นครับ
หนีไปทางตะบนสำโรงซึ่งกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
คือเขา วิเคราะห์กันว่าไอ้ลักษณะการถือปืนของคนร้ายเนี่ย
คล้ายผู้หญิงนะ นะฮะหลังเกิดเหตุตำรวจสภโดนไทยนะครับ
เข้าตรวจสอบที่ร้านทองพบว่าคนร้ายกวาดสร้อยคอทองคำครับ
ไปหนึ่งร้อยสิบเก้าเส้นหนักรวมกันนะเจ็ดสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ครับ
มูลค่ากว่าหนึ่งล้านเก้าแสนบาทเหยียบสองล้านแล้วนะครับ
พนักงานในร้านเล่าแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
บอกว่าคนร้ายเข้ามานะตอนแรกใช้ปืนขู่ก่อนให้หยิบทอง
ไม่มีใครกล้าหยิบครับคราวนี้คนร้ายบอกขู่จะยิง
ขู่จะยิงคราวนี้ก็ไม่มีใครกล้าหยิบเหมือนกันเพราะหมอบกันหมดนะฮะ
คนร้ายกระโดดข้ามมาเองเลยแล้วคว้าทองไปหลายเส้น
แล้วก็หลบหนีไปครับฟังเสียงพนักงานร้านทองเล่าหน่อยครับ
เขาเดินมาแล้วเขาก็ชักปืนออกมา มีการขอดูก่อนไหม
ไม่ค่ะชักปืนออกมาวางเลย ชักปืนออกมาวางเลยแล้วก็หยิบถุงออกมา
แล้วก็พูดว่า หยิบของมาเร็วๆ อืม แล้วทีนี้ก็ไม่กล้าหยิบกันทีนี้มันบอกเร็วๆถ้าไม่หยิบจะยิง ก็เลยเดินไปหยิบให้เขาเส้นหนึ่งทีนี้มันเหมือนชักช้าเนี่ยเขาก็เลยกระ ครับ
โดดเข้าไปกระชากอีก อืมแต่ว่า

ไม่ค่ะ ตอนนั้นคนเยอะไหม
ไม่มีไม่มีคนเลย ใช่ค่ะ กำลังปิดอยู่แล้ว ตอนสังเกตเขาตอนเขาพุ่งเข้ามา
นี่คือเขามาปกติไหมฮะ เขามาปกติแต่เขาปิดมิดชิดหมดเลย
เป็นไงตกตกใจยังไงบ้าง ตกใจค่ะทำอะไรไม่ถูก แล้วเราได้หนีไหม หนี
วิ่งหนีเลยใช่ไหม วิ่งหนีเลย คุณผู้ชมว่ายังไงฮะ
เมื่อกี้เห็นคลิปไปแล้วดูแล้วเหมือนผู้หญิงไหมนะครับ
คือตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่ได้ชี้ชัดว่าคนร้ายตกลงเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ
อยู่ระหว่างการตามหาเบาะแสตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีนะครับก็จะรีบเอาตัวมาดำเนินคดีครับ